เพราะว่ามีไม่รู้ว่าเป็นเรื่องแปลก
เรื่องประหลาดหรือว่าเรื่องหลอนกันแน่

ตกใจมากค่ะอยู่กลางแม่น้ำปิงอะนะ

แต่พอกลับมาอีกทีศพหายไปแล้ว
ตกลงมันเป็นศพหรือมันเป็นอะไรกัน

ตำรวจโรงพักเมืองกำแพงเพชรค่ะ
ลงตรวจสอบเหตุพบศพลอยน้ำมาติดก่อพง

สอบถามนายธนาชัยพรมตุ่นคนขับรถแบ็คโฮที่เป็นคนพบศพ
เขาบอกว่าเขากำลังขับรถแบ็คโฮล
เพื่อกำจัดกอพงที่ขึ้นอยู่บนสรรฝ่ายน้ำล้นกลางแม่น้ำ
ก็เห็นเหมือนเป็นร่างคนนะคะนอนจมคว่ำหน้าอยู่ในน้ำ
เขาก็ค่อยออกจากห้องคนขับมาดูชัดนะ
ว่าเอ๊ะตกลงมันเป็นคนหรือเป็นอะไร
เห็นเป็นศพคนจริงไม่สวมเสื้อสวมแต่กางเกงยีน
ไม่รู้ด้วยว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายนะคะ
รีบขับแบ็คโฮลเข้าฝั่งก่อนเลย
บอกเพื่อนให้ช่วยดูแล้วก็แจ้งตำรวจ
จากนั้นตำรวจก็ให้อาสากู้ภัยค่ะ
ขึ้นรถแบ็คโฮลออกไปดูจุดที่พบศพ
ปรากฏว่าศพที่นายธนาชัยเจอเนี่ยหายไปแล้ว

ระหว่างที่นายธนาชัยขับแบ็คโฮลเข้าฝั่ง
ศพอาจจะถูกกระแสน้ำพัดไป
เลยให้อาสากู้ภัยออกค้นหาอีกครั้ง
และ ให้มีการประสานหาคนหายในพื้นที่ใกล้เคียงด้วยนะคะ